แรกนะคะเราพาไปร่วมยินดีกับสมาชิกตัวน้อยตัวใหม่แห่งพเนียดคล้องช้างกันหน่อยนะคะ
เฮกันทั้งพะเนียดเฮกันทั้งควานช้างเลยแหละ
เพราะว่าต้อนรับสมาชิกลูกช้างตัวน้อยน่ารักขนาดไหนไปชมกันค่ะ
นี่น่ารักไหมคะคุณชนะค่ะ
โอ้ยช้างน้อยเคยเห็นแต่ช้างน้อยซองละห้าบาท
เอออันนี้ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างน้อยหรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวน้อยที่พูดถึงนี่คือเจ้าช้างตัวเล็กนี้ค่ะ
ที่ยืนแอบอายอยู่ข้างช้างตัวใหญ่เนี่ยเชือกนี้นี่แหละนะ
เจ้าตัวน้อยนี้คือสมาชิกใหม่ของควานพเนียดคล้องช้างนะคะ
ที่ตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นยังไงน่ารักน่าชังนะคุณเนาะ
ซึ่งเจ้าช้างน้อยเชือกนี้เป็นลูกช้างเพศเมีย
หรือพูดง่ายก็คือเป็นลูกสาวของแม่พังดอกสโหน่
อายุสามสิบเก้าปีนะแม่ช้างเชือกงามของวังช้างอายุทยาเลยนะจ๊ะ

แม่ช้างเนี่ยก็ได้ลูกช้างเชือกนี้เนี่ยคลอดมาเมื่อประมาณวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมานี่เอง
จะตกลูกออกมาเจ้าช้างน้อยก็ออกมาแบบที่เห็นด้วยสภาพแข็งแรงสมบูรณ์ร่าเริงแจ่มใส
คลอดออกมาปุ๊บลูกช้างก็ลุกขึ้นเดินปั๊บทันทีเลย
สร้างความดีอกดีใจปราบปลื้มใจให้กับชาวควานช้างเป็นอย่างยิ่ง

การเกิดของช้างในช่วงนี้นะคะ
เขาบอกว่านับว่าเป็นความโชคดี
และก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าเป็นเหมือนสัญญาณที่บ่งบอกว่า
ไม่ว่าจะเป็นช้างป่าหรือช้างบ้าน
ก็สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
แม้เกิดในชุมชนเมืองนั่นเองเนาะ
ยังไงก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่แห่งพเนียดคล้องช้างอีกครั้งหนึ่งด้วยนะจ๊ะ

ก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าช้างน้อยตัวนี้เชือกนี้นั้นจะชื่อว่าอะไร

ใช่แม่เนี่ยเป็นพังดอกสโหน่

ชื่อสโนสโนไวท์

ไหนคนแคระ คนแคระ
คนแคระต้องมีทั้งหมด เจ็ด แปด เก้า
คนไหมเจ็ดคนพอแปดเก้ามาจากไหนแถมให้ตลอดเลยคุณน่ะ

เราก็ต้อนรับสมาชิกใหม่แห่งพระเนธของช้างนะคะ
พะเนียดเนี่ยที่อายุทยาเนี่ยมีช้างเยอะมาก

ด้วยดิฉันมีโอกาสช่วงสงกราน
เคยไปเล่นน้ำสงกรานกับช้าง

เวลาคุณตักน้ำสาดให้ช้าง
ฉีดปืนฉีดปืนฉีดน้ำ

ฟืด ส้ม

ไปเที่ยวกันได้อายุทยานะคะ